ว่าเป็นคุณแม่ที่โอ้โหท่านก็ อดทนจริงนะฮะเพื่อลูกนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่ท่านนี้เนี่ยอายุเก้าสิบปีชื่อคุณแม่จ้อย คุณแม่จ้อยจิตพินิษนี่ฮะที่นั่งอยู่นี่คือคุณแม่
ที่นอนอยู่ที่เตียงเนี่ยสองเตียงเลยนะฮะสองคนคือลูกสาวฝาแฝด ปัจจุบันอายุห้าสิบ ค่ะ
นะฮะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่อายุหกขวบ ถูกต้องฮะ
มีลูกอยู่เจ็ดคน นี่ฮะนี่คือ สองคนสุดท้องฝาแฝดนะฮะ
คนที่หกคนที่เจ็ดพอหกขวบเนี่ยลูกสาวสองคนฝาแฝดมีอาการป่วย

พาไปโรงพยาบาลรักษาไปรักษามาเนี่ยคือคุณหมอบอกว่ามีอาการเกี่ยวเรื่องของกระดูกด้วย
ใช่บอกอยู่ดีมีกระดูกงอกขึ้นมาค่ะแล้วก็ทำให้ป่วยแบบนี้
นี่ฮะก็นับตั้งแต่หกขวบจนตอนนี้ห้าสิบเอ็ดอะสี่สิบปีได้
ปัจจุบันคุณยายจ้อยแกอายุเก้าสิบนะฮะก็มีเพื่อนบ้งเพื่อนบ้านคอยช่วยนะครับ
เพราะว่าต้องดูแลลูกสองคนลูกสาวฝาแฝดสองคนนี้
บ้านอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลดงพระรามอำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ
นี่อบตนี่เพื่อนบ้านเขาก็มาช่วยคอยช่วยกัน คือนอกจากป้อนข้าวป้อนน้ำต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวด้วย ค่ะ
ติดเตียงแบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับถามว่าแล้วสามีของคุณยายจ้อยล่ะ
สามีเสียชีวิตไปแล้วนะฮะคุณยายก็เนี่ยมีหลานมาช่วยดูบ้างนะครับ
คุณยายบอกว่าคือก่อนหน้านี้ยังทำงานได้บ้างนะเพื่อหารายได้เอามาเลี้ยงลูกสองคนนะครับ
แต่ตอนนี้ก็แก่แล้วอายุเยอะแล้วเก้าสิบแล้วไปไหนไม่ไหวอาศัยข้าวก้นบาทของวัดนะ
เมื่อก่อนก็ไปเอาที่วัดตอนนี้พระท่านก็มีเมตตาเห็นว่ายายจ้อยแก่แล้วเดินไปวัดไม่ไหว
ก็ให้ที่วัดเนี่ยคอยมาส่งให้นะครับมีเพื่อนบ้านคอยมาดูแลช่วยเหลือนะ
มีเบี้ยคนชราเบี้ยคนพิการของลูกเนี่ยแหละฮะ
ชาวโม่งชาวบ้านทางผู้ใหญ่บ้านทางอบตก็มาดูแลกัน
สงสารว่าเออเขาทำไมเกิดมาดีมาไม่อย่างนี้ คิดๆแล้วก็น้อยใจ
ไม่เหมือนเขาอะ รักก็รักไปไหนก็ลำบากไปไหนก็ต้องไปด้วย
ใส่รถไปสามคน ไปไหนก็ไปไม่ได้ พอเอาไปไม่ได้
นี่ฮะท่านผู้ชมครับถ้าท่านอยากจะช่วยเหลือ

เป็นบัญชีของคุณยายโดยตรงเลยนะครับบัญชีชื่อนางจ้อยจิตพินิษฐ์นะฮะ
บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคาร
เพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรทกศนี่นะครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยวันแม่แห่งชาติ
ค่ะ นะฮะที่บ้านของคุณยายจ้อยนะนอกจากเพื่อนบ้านที่มาช่วยกันคอยดูแลให้

สิบแล้วแต่ก็ดูแล้วยังแข็งแรงนะคุณยายจ้อยนะ
ใช่ค่ะคุณยายจ้อยแข็งแรงจริง
แล้วก็ขอให้อยู่กับลูกหลานไปนานเหมือนที่ลูกหลานอวยพรเอาไว้นะคะ
คือคุณยายก็ฝากบอกทีมข่าวของเรา
ผ่านไปยังผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่อะ

นอกจากลูกฝาแฝดสองคนที่ป่วยติดเตียงอายุห้าสิบเอ็ดตอนนี้

แต่ก็มีลูกคนอื่นแล้วก็มีลูกสะพ้ายค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยดูแลกันต่อคุณยายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
โอ้โหผู้ที่เป็นแม่เนี่ยทำเพื่อลูกได้ทุกอย่างจริงนะคะครับ